เราเริ่มต้นข่าวสารของเราในค่ำคืนวันนี้ด้วยความคืบหน้า
คดีที่หญิงวัยห้าสิบสี่ปีถูกทำร้ายร่างกายนะฮะจนเสียชีวิต
แล้วก็ทิ้งศพเปลือยท่อนล่างเอาไว้

ผู้ต้องหาที่ตามกันเนี่ยชื่อว่าไอ้เด๋ออะค่ะอ่านะฮะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อสิบเก้ากุมภาพันธ์นะครับ
ช่วงเช้าวันนั้นมีผู้ไปพบศพนางหวน
ซึ่งอายุห้าสิบสี่ปี ถูกทำร้ายร่างกายและคาดว่าจะถูกข่มขืน
จนเสียชีวิตที่บริเวณเชิงเขา
อยู่ในพื้นที่ตำบลคลองเกรดอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลบบุรี
ซึ่งทางสามีของผู้ตายเนี่ย
มองไปที่นายมนตรีหรือนายเดอประพัสโรอายุสามสิบสองปี
เป็นเพื่อนคนงานด้วยกันเป็นเพื่อนต่างรุ่นนะนะ
ผู้ตายกับสามีนี่เขาก็ห้าสิบกว่าแล้วในเหนือนี่สามสิบ
เป็นเพื่อนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการรับจ้างขุดมันสำปะหลัง
ทำงานในไร่มันสำปะหลังในพื้นที่โคกสำโลงลบบุรีเนี่ย

ใช่ค่ะทางครอบครัวของผู้ตายก็บอกว่าอุตส่าห์ใจดี
ให้มาอยู่ด้วยให้มาทำงานด้วย ไม่คาดคิดว่าจะมาก่อเหตุนี้ อืม
เพราะว่าในจุดเกิดเหตุพบกางเกงเหมือนกางเกงของผู้ชาย
พบแบบเสื้อผ้าของผู้ชายแล้วก็สามีของผู้ตายจำได้ไง
ว่าเครื่องแต่งตัวแบบนี้ชุดแบบนี้มันในเด๋อนี่
คือศพของนางหวนที่ถูกทิ้งเอาไว้เนี่ยนะเปลือยท่อนล่างเนี่ย
กางเกงกางเกงชั้นในหายไปแต่มีกางเกงยีนกับกางเกงในผู้ชายตกอยู่
ใช่ค่ะส่วนชุดของผู้หญิงอะค่ะของผู้เสียชีวิตเนี่ย
ไปเจอนู่นอีกจุดหนึ่งไกลไปสักระยะหนึ่งเลยนะ
คือตำรวจสันนิษฐานเบื้องต้นบอกว่าคงจะก่อเหตุตอนกลางคืน
แล้วจังหวะพอฆ่าเขาตายแล้วอาจจะตั้งใจจะข่มขืนเขา
แล้วทำไม่สำเร็จเขาไม่ยอมเขาต่อสู้
ก็เลยทำทำร้ายเขาจนตายเนี่ยค่ะจังหวะชุลมุนเพราะว่าอาจจะมีคนมาเห็น
หรือว่าจะรีบหนีใส่กางเกงผิดอะไรอย่างนี้
แล้วก็เลยไปถอดทิ้งเอาไว้เนี่ยนะครับ คือ ครอบครัวนี้เขาอยู่กันสองคน
สามีภรรยาแล้วก็มีเพื่อนคนงานมาขออยู่ด้วยอีกสองคนเป็นสี่คน ค่ะ
สองคนที่มาขออยู่ด้วยเนี่ยหนึ่งในนั้นคือในเด๋อคืนวันเกิดเหตุก็คือสิบแปดกุมภาพันธ์นะฮะ
สามีของผู้ตาย บอกว่าเขาออกไปรับจ้างเกี่ยวกับเรื่องของ
การขุดมันสำปะหลังอะไรพวกนี้ไปกับเพื่อนอีกคนนึงที่อยู่ด้วยกัน
แล้วก็ยังบอกภรรยาว่า เดี๋ยวตามไปที่งานวัดแล้วกันไปเจอกันที่นั่น
ภรรยากับนายเดอที่อยู่ที่บ้านไปเจอกันที่งานวัด
ไปที่งานวัดรออยู่ตั้งนานสองคนนี้ก็ไม่มา ค่ะ
กลับมาถึงบ้าน ก็ไม่เจอ รอจนเช้าก็ไม่มาไม่รู้หายไปไหนกัน
จนมีชาวบ้านมาแจ้งตอนสายวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์นั่นแหละว่า
พบศพภรรยาซะแล้วนะครับหลังจากนั้นก็ติดตามตัวในเด๋อกันอยู่นะครับ
เพราะว่าหายเงียบไปเลยนะครับท่านผู้ชมครับหายไปก็อ่า
ตั้งแต่คืนวันเกิดเหตุเลยอะนะครับล่าสุดวันนี้
ตำรวจในพื้นที่ลบบุรีที่ติดตามไล่ล่าตัวในมนตรีหรือในเด๋อ
เจอตัวแล้วนะครับเพราะว่ามีชาวบ้านมาแจ้งเหตุนี่นะฮะ
ไปพบซ่อนตัวอยู่ในป่าในพื้นที่หมู่หกตำบลวังขอนคว่าง

ห่างจากจุดเกิดเหตุที่พบศพเพียงห้ากิโลเมตรเท่านั้น
มีคนเลี้ยงวัวนำวัวไปเลี้ยงในพื้นที่แถวนั้นนะฮะ
แล้วก็พบผู้ชายต้องสงสัยคนหนึ่งเดินออกมาจากป่า
แล้วก็ลงมาที่ลำทานมาตักน้ำดื่ม
แต่ท่าทางมีพิรุษเพราะว่าใช้เสื้อคลุมหน้าคลุมตา
คนเลี้ยงวัวก็เลยไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านนะฮะ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเอ็ดตำบลห้วยโป่งชื่อว่านายสันติเกรดภูงาม
ผู้ใหญ่บ้านก็ให้ลูกน้องไปดูแล้วก็พบรองเท้าถูกวางไว้ที่บริเวณไร่มันสำปะหลัง
ก่อนจะพบผู้ชายคนนี้ซ่อนตัวอยู่ในไร่มันสำปะหลังนะครับ
ก็เลยไปแจ้งตำรวจนะฮะตำรวจสพโคกสำโรงก็เลยไปควบคุมตัวมา
แล้วก็พบว่าอ้าวนายมนตรีหรือว่านายเด๋อ ซึ่งเบื้องต้นก็ให้การรับสารภาพนะฮะ
แต่ว่ารายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีการแถลงข่าวกันอีกครั้งหนึ่ง
แต่เบื้องต้นนายมนตรี รับสารภาพว่าก่อเหตุจริง
โดยตอนก่อเหตุนั้นลงมือชกท้องผู้ตายไปสามครั้งและพยายามจะข่มขืนเขา
เห็นผู้ตายแน่นิ่งไปก่อน ก็เลยหลบหนีไปแต่ยังวนเวียนอยู่ในพื้นที่ ค่ะ
ซ่อนตัวตามสวนตามไร่ของชาวบ้านขุดหัวมันขุด พวกพืชผักอะไรพวกเนี้ย
เอามะขามเทศอะไรก็ตามที่สามารถกินได้เอามากินประทังชีวิต
แต่ตำรวจก็ยังไม่ปากใจเชื่อทั้งหมดนะครับเดี๋ยววันนี้จะสอบสวนรายละเอียดต่าง
เพิ่มเติมอีกทีหนึ่งอืมพรุ่งนี้จะมีการแถลงข่าว ค่ะตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องดู
มูลเหตุจูงใจเพิ่มเติมนะคะว่าสาเหตุที่มาก่อเหตุคืออะไร